ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เสียงแบบนี้แน่นอนนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เปิดมานะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ

ในรายการแข่งขันร้องเพลง
ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร

ร้องได้ให้ล้าน

หยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับ
ทุกคนล้วนมีเหตุผลในการที่จะอยากได้ตังค์ถ้าอยากได้ตังค์จริงๆก็ฝึกร้องนะคะจำเนื้อให้แม่นท่องเนื้อให้ปังนะคะ เหมือนผู้ชายคนนี้เขาเก่งมากเขา มาเป็นกูรูกูรูในรายการของเราเนี่ยพักใหญ่ๆแล้วก่อนที่เขาจะขึ้นมาบนเวที เขา ผ่านมาแล้วสามเพลงโดยที่ยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยน้อยคนนักนะคะใใช่ฮะครับครับใช่ แล้วครับ นช่วงนี้ที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยใน

กำแพงเพชร วันนี้คุณหนุ่ยขึ้นมานะครับแน่นอนมีความตื่นเต้นอยู่จะให้เราทำอะไรกับคุณหนุ่ยดีคุณหนุ่ยจะได้ผ่อนคลายหรืออยากจะทำอะไรวันนั้นขึ้นมาเขาเรียกอะไรเรียกเสียง
คุณผู้ชมที่พลาดไปอาจจะพลาดวันก่อนไม่ได้ดูวิธีการเรียกเสียงของคุณหนุ่ยวัน นี้มีโอกาสได้ดูแล้วเป็นพิธีกรรมที่ตกทอดมาจากไหนคุณพ่อ อ่า เป็นเปิดวงครับผมเอามามาแปลงเอามาแปลงมาแต่งเอาครับ เอาครูมาอ๋อ แล้วสมัยสมัยคุณ พ่อเป็นหมอทำขวัญเนี่ยต้องมีอย่างนี้ไหม ค่ะ ไม่ครับพ่อเขาก็จะสักเคเชิญเทพเฉย ๆครับ อืมอ๋อ มีมีเชิญเทพ

โพธิสัตโต อคันติมายา อิติภควา สาธุ อืม เป๊กเชื่อว่าการท่องของคุณหนุ่ยตอนนี้เป็นสิริมงคลแล้วนะคะ
เวลานี้ก็เป็นเวลาอันมงคลเลิกแล้วเช่นกัน
คุณหนุ่ยนะครับมีอยู่แล้วสองหมื่นบาทนะครับในเพลงที่สาม
ถ้าหยุดจะรับสองหมื่นบาทแต่ถ้าเล่นนะครับในเพลงที่สี่ต่อไปนะครับ
สี่หมื่นบาทแต่ถ้าร้องผิด ที่มีอยู่สองหมื่นตอนนี้จะเหลือครึ่งเดียวนะครับ
คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับตอนนี้ถ้าพร้อม มาฟังกันก่อนนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาท มาเลยครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับลักษณะเป็นเพลงสนุกสนุก
ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับหลายท่านก็อาจจะรู้จัก
บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักแล้วคุณหนุ่ยล่ะครับ

รู้ร้องบ่อยนี่โอ้โห ออกตัว แต่มันมี มีสองสองนักร้องสองศิลปินครับ
ค่ะ ในเพลงนี้ ครับเพลงนี้เอามาร้องกันสองคนแล้วเนื้อไม่เหมือนกัน
อ้าวใครร้องคนแรก

มีอาแอลกับสันติ
คุณยอดรักสลักใจกับคุณสันติดวงสว่าง

เอาล่ะครับแล้วเนื้อไม่เหมือนกันนี่เขารู้ถึงขั้นว่า
สองท่านเนี่ยเอาเพลงนี้มาร้องที่เปิดเมื่อกี้เนี่ยเรา
ไม่เหมือนกันอยู่สองคำต่อท่อนท่อนหนึ่งประมาณสองคำ

แต่รายการของเราจะเอาคนแรก
ตัดสินใจดีนะครับแต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะครับว่า
ฟังอินโทรไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณหนุ่ยครับตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่นครับ เล่นค่ะ

มองหน้าภรรยาภรรยา
แล้วแต่

เพลงที่สี่แล้วนะครับ

เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจใช้ตัวช่วยในเพลงที่สี่ค่ะ
ครับใช้นะฮะเพราะว่าอะไรครับคุณหนุ่ย

เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วในเพลงที่สี่นะครับ
เพื่อที่จะผ่านเพลงนี้ไปให้ได้
แผ่นที่หนึ่งถึงหกแผ่นไหนครับ
คุณภรรยาชูสองนิ้วเลยค่ะ แผ่นที่ สี่ครับ แผ่นที่สี่
ทำไมถึงเลือกแผ่นที่สี่ในเมื่อเมียชูสองนิ้วอยู่ ภรรยาบอกว่าสองสองเนี่ย
เผื่อลูกจะให้โชค อ๋อน้องโฟ นะฮะลูกลูกของคุณ น้องโฟ
หนุ่ยกับน้องแพร่นี่ชื่อน้องโฟก็อ๋อเลยเลือกโฟ
ละครับมาดูมาดูกันว่า
แผ่นที่สี่นะครับตัวช่วยของคุณหนุ่ยจะเป็น
อะไรจะช่วยได้หรือไม่จะได้ตัวช่วยอย่างที่ต้องการ
หรือไม่นะครับแผ่นที่สี่ก็คือ และตัวช่วยนะครับ
หมายเลขสี่นะฮะที่คุณหนุ่ยเลือกนะครับก็คือ โทรหาคนที่รู้จักครับ
ตัวช่วยนะครับของคุณหนุ่ยก็คือโทรหาคนที่รู้จัก ได้หนึ่งคนนะครับก็กติกาคือโทรไปแล้วเขาต้องรับ
นะฮะแล้วก็สามารถพูดคุยถาม
อะไรก็ได้นะฮะมีเวลาให้
ประมาณหนึ่งนาทีคุณหนุ่ยมีคนที่รู้จักใครบ้างครับ

โทรหา น้องอยู่คนครับที่พิจิตรชื่อน้องแมน
เป็นนักร้องด้วยกันครับเขาเป็นคนพิจิตรครับก็หวังกับเขา

ใจเหรอคะว่าตอนที่เราโทรเนี่ยเขาจะไม่ออกไปจับจระเข้อยู่ โทรแล้วรีบถามเลยนะฮะรีบเข้าเป้าเลยเพราะผม
ให้เวลาคุยประมาณหนึ่งนาทีนะครับพร้อมนะครับ
แล้วคุณเป๊กกี้กดเบอร์คุณแมนเลยครับค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแมน ตอนนี้ค่ะคุณหนุ่ยค่ะอยู่ในรายการร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐ ครับผม

กับเราอยู่แล้วมีปัญหานิดหน่อย อยากให้คุณแมนช่วย ครับครับตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำอยู่ครับผม แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง หนักหนักหรือเบาหนักหรือ

เลยครับ คุณแมน พอพอจะปฏิบัติภารกิจไปด้วยแล้วคุยไปด้วยได้ไหม โอ้โห ได้
ได้ครับผม ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ เอานะเอานะคุณคุณงดคุณงดการ
คลอดลูกก่อนนะ แล้วก็ฟังตรงเนี้ยอยากให้ช่วยจริงๆนะมาถึงในเพลงที่สี่ เพลงที่สี่คุณแมนมีปัญหาเดี๋ยวจะให้

ตอบให้คุณหนุ่ยกระจ่างเลยนะคุณแมน อ่าเชิญเลยครับ ครับ
หนูแมน เพลงโลกประหลาดอะท่อนท่อนฮุกอะมันร้องไง อะ ว่าไงครับพี่ ยากิน ยาดม ยาฉีด ยาทา โอเค

มันจะหายไหมหนอใช่ไหม โอเค ใช่ ถ้าแต่งงานนี้มันจะหายไหมเนาะ โอเค โอเค อ่าขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ ได้ข้อมูลแล้ว
นะฮะ ร้องให้ถูกต้องให้เต็มที่นะครับเพลงนี้เพลงที่สี่แล้วนะฮะสี่หมื่นบาทนะครับคุณหนุ่ยโอเคนะได้ข้อมูลครบ
แล้ว เป๊กบนไว้เลยถ้าคุณหนุ่ยร้องเพลงนี้ได้เป๊กจะเล่นมายากลให้ดู โอเคอยากดูอยากดูมาถึงเพลงที่สี่นะครับ มูลค่า สี่หมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ฟัน ทุกวันโรคภัยมาเยี่ยมบ้าน ปวดฟันนี้ก็คิดยาก
แต่งงาน เปรี้ยวปากเห็นสาวและอยากรับ
ถ้า ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยปวดหัว ตามัวหูชาทั้งสองหน้า ปวดหัวนิดก็คิดยาก
แต่งงาน ท้องเอิดหายใจก็เปิดหลังคา ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะยากินยาดมยาฉีดยาทา ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำ
บาล ว่าจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงาน ใช้เท่าไรก็ไม่บรรเทาอาการ ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกว่า

เป็นโรคประหลาดแต่งงานแล้วมันจะหายไหมเนาะ ช่างแต่งได้ โอ้ย ฟัน อากาศ

เพลงนี้คุณยอดรักเคยร้องด้วยเหรอฮะ ร้องครับ แล้วคุณแมนดันมาบอกช่วงที่แกก็ไม่ค่อยมีสมาธิเช่นกัน ไปขัด
ขวาง คนพิจิตรทั้งคู่ ขอปัดหน่อยนะ กลิ่นคุณแมนยังอยู่อยู่เลยเนี่ย นะฮะ นะฮะโอ้โหคุณหนุ่ยมั่นใจเลยทีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหลังจากร้องไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอาเก้าสิบพอโอ้โหแล้วถ้าเกิดผิดพลาดอะไร
เนี่ยอย่าไปถือโทษโกรธคุณแมนเขานะ เพราะว่าเขาก็เต็มที่แล้ว เขาก็ช่วยเต็มที่แล้ว มา มาดูกันเลย สำหรับเพลงแรกของวันนี้นะฮะที่คุณหนุ่ยนะครับ ค่ะ
เป็นเพลงที่สี่ของเขาดูสิว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า สี่หมื่นบาทคุณหนุ่ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่ครับ
มูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ คุณหนุ่ยร้อง คุณหนุ่ยนะครับ ร้อง ร้องได้ให้ล้าน